มีอีกหนึ่งคลิปที่นำมาเตือนภัยคุณผู้ชม
โดยเฉพาะสาวที่ใช้รถโดยสารสาธารณะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือเธอไปโดยสารรถเมย์

ไปดูกันหน่อยว่าผู้ชายคนนี้เขาพูดว่าอะไร

ค่ะ ขอร้องขอร้องขอร้อง
ขอร้อง โทรศัพท์เขา ครับ

โอ้โหร้องไห้เลยนะ เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคือเจ้าของคนที่เขาโดยสารเนี่ยเขาก็พยายามที่จะถ่ายคลิป
พอถ่ายคลิปเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ก็พยายามที่จะบอกว่าขอร้องเถอะพี่ขอร้องอย่าทำ

เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น

ดูจากการแต่งตัวหน้าตาผิวพันธุ์ก็ค่อนข้างดีนะ

เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ผู้หญิงคนหนึ่งเขามาโพสต์คลิป
เขาบอกว่าเป็นการเตือนภัยสำหรับผู้ที่ใช้โดยสารรถเมย์
ประจานหนุ่มคนหนึ่งบนรถโดยสารประจำทาง
ซึ่งมีพฤติกรรมพฤติการก็คือล่วงเกินทั้งที่มีผู้โดยสารอยู่เต็มคันรถ

หัวร้อนแต่เช้าช่วยกันแชร์เพื่อเตือนผู้หญิงทุกคน
เจอกับตัวขึ้นรถเมย์หนึ่งสี่ศูนย์ตอนเช้าก็ระวังกันด้วย
นี่มันโรคจิตชอบจับก้นผู้หญิง
ตอนแรกก็นึกว่ากระเป๋ามาโดนก้น
หันไปอื้อหือมือจะร่า

ลั่นหน้าคือยังไงคะ อ๋อ แต่สมควรไหม เอาละค่ะคุณผู้ชมคะชายคนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะเอามือปิดบังใบ ตบหน้าสิครับ ตบ อืม
ตามคลิปนี้เลยนะแล้วก็พูดแบบนี้หลายต่อหลายครั้งสะอื้นด้วยนะบอกว่าขอร้อง
แล้วก็หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์คนก็แชร์ออกไปแชร์ออกไป
ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากบางรายก็บอกแบบนี้นะ
บอกว่าคนขับรถหรือว่ากระเป๋ารถเมย์น่าจะไปแจ้งตำรวจให้มาจับ
อกจากนี้ยังมีการแชร์คลิปต่อกันไปเพื่อเตือนสาวที่
ขึ้นรถเมย์ก็บอกว่าให้ระวังกันด้วย
โดยเฉพาะรถเมย์ที่คนเยอะแล้วก็เบียดสีกันแบบนี้
แต่จากที่ดูในคลิปเนี่ยเขาก็ไม่ได้โวยวายอะไร
ไม่ได้ให้คนขับรถจอดไม่ได้ให้กระเป๋าไปเรียกตำรวจอะไร
เหมือนกับพอถ่ายคลิปได้เธอก็ตบหน้าไปแล้วก็แยกย้ายกันไป
แต่คือเอาคลิปมาโพสต์เป็นการเตือนผู้หญิงทุกคน

จริงแล้วตำรวจควรที่จะมาจัดการนะครับถูกไหมครับ
จับได้นะฮะแล้วก็จับปรับตามกฎหมายกันได้นะครับ